ทำเอาแฟนเพลงตกอกตกใจนะ
พูดถึงเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปิน
คราวนี้ไม่มีคนมาชกไม่มีคนเอาเงินมาปลานะ
แต่คนเป็นห่วงอาการพี่แอด
เพราะพี่แอดกำลังร้องเพลงบัวลอย
เพื่อนยากปรากฏว่าอยู่แกเงียบไป

คุณผู้ชมไปดูคลิปนาทีนี้หน่อยนะฮะ
โอ้โหเนี่ยจังหวะนี้นะฮะ

แล้วก็มีคนในวงก็มาพาน้าแอดลงจากเวทีนะครับ
นี่เวทีฉลองงานบวชนาพื้นที่อำเภอด่านมะขามเตี้ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ทีนี้มีคนเห็นคลิปนี้เข้าไปสอบถาม
ในเพจเฟซบุ๊คของวงคาราบาลถึงอาการป่วยของน้าแอด

คุณผู้ชมฮะล่าสุดน้าแอดออกมาอัดคลิปเผยถึงสาเหตุ
ต้องถูกหามลงจากเวทีเพราะอะไรรู้ไหม
น้าแอดบอกว่าผมอาหารเป็นพิษ

ขึ้นคอนเสิร์ตสร้างความสุขให้กับแฟนเพลง
คุณผู้ชมเอาฟังเสียงน้าแอดหน่อยฮะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวสว่างแดนดิน
เมื่อคืนนี้ผมอาหารเป็นพิษนะครับ ไปกินไอ้แฮมเบอร์เกอร์แล้วมันมีแตงกวาดองโอ้โหแทบตาย แต่คืนนี้หายแล้วนะครับพบ
เล็กคาราบาลนะฮะน้าเล็กเนี่ยก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น

บอกว่าโอ้โหสงสัยอาหารเป็นพิษนะฮะ
ก็เลยแจ้งคนดูว่าน้าแอดป่วยแสดงต่อไม่ไหว
ถ้าอยากฟังต่อจะเล่นให้แต่จะไม่มีน้าแอดนะ

คงดูก็เห็นว่าน้าแอดก็ยังอยู่บนเวที
จึงดูคอนเสิร์ตต่อก็ให้คุณอ้วนมือกลองร้องแทนนะครับ
แต่ค่อนข้างจะทุลักทุเลพอสมควรนะฮะ
เนื่องจากคุณอ้วนมือกลองก็บางทีอาจจะจำเนื้อไม่ได้นะฮะ
แล้วก็มีบางช่วงบางตอนน้าแอดก็ฝืนเดินมาร้องอีกครั้ง
แต่สภาพของแกตอนนั้นน่ากังวลมาก
สุดท้ายฝืนร้องนะคุณจนกระทั่งนี่แหละ
ตะโกนออกมาบัวลอยร้องเพลงบัวลอยต่อ

สุดท้ายก็ต้องถูกหามลงจากเวทีแบบนี้นะครับ

สำหรับคืนวันเสาร์ที่จัดคอนเสิร์ตนั้นนะฮะ

ล่าสุดน้าแอดออกมาอะไรนะบอกแล้วนะ
บอกไม่ต้องเป็นห่วงแล้วพี่น้อง